สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ

มีคนก็บอกมาบอกว่าช่วยไปบอกคุณหนุ่มด้วยนะ
นี้นะครับก็มีสำนักข่าวนะฮะ ซี จี ที เอ็น นะครับได้มีการรายงานอัปเดตสถานการณ์ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ระบาดในประเทศจีน
โดยขณะนี้นะครับทางการจีนเองก็ยืนยันตัวเลขผู้ติดเชื้อในจีนนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงมาเกาะไต้หวันอยู่ที่ทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ราย
ส่วนยอดผู้เสียชีวิตตอนนี้ แปดสิบ รายแล้วนะครับ
ซึ่งก็นับว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากจากเมื่อวานนี้คือวันที่ ยี่สิบหก มกราคม
มีรายงานนะครับว่ายอดผู้ติดเชื้ออยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ราย
แล้วก็พบว่ามีผู้ที่ได้รับการรักษาแล้วจำนวน ห้าสิบเอ็ด ราย
แต่ยังมีอีกประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ รายที่อยู่ในข่าย
ต้องสงสัยว่าจะติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือเปล่า
คือทางด้านในแพทย์สุขุมกาญจนพิมายนะครับปลัดกระทรวงสาธารณสุข
และนายแพทย์ธนรักษ์ผลิพัฒน์นะฮะ

ก็ได้มีการแถลงความคืบหน้าสถานการณ์ไวรัสโคโรนานะครับ
ก็ยืนยันว่าขณะนี้ในไทยนั้นอย่างที่บอกไปครับ
มีผู้ป่วยที่พบแปดราย

อีกสามรายอยู่โรงพยาบาลทั้งหมดติดเชื้อจากต่างประเทศนะครับ

โดยคนไทยนั้นได้รับเชื้อจากการไปท่องเที่ยวที่จีน

ผู้ที่กลับบ้านแล้วตอนนี้ห้าสิบสี่รายนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า รักษาได้หายขาด ร้อยเปอร์
คือคือจะบอกว่ารักษาหายขาดได้ไหมคือมันไม่มียารักษานะฮะ
ต้องบอกก่อนเลยว่าไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ไม่มียารักษา
เพราะฉะนั้นเนี่ยรักษาตามอาการเท่านั้น
ถ้าคุณร่างกายแข็งแรงนะฮะคุณร่างกายแข็งแรงเนี่ยคุณก็จะมีโอกาสในการฟื้นตัวได้เร็ว
นะครับเพราะมันจะมีผลต่อเรื่องของทางเดินหายใจเรื่องของปอด
แต่ถ้าเกิดว่าอย่างเช่นผู้สูงอายุหรือว่าเด็กเล็กหรืออะไรอย่างนี้
ก็พยายามแบบหลีกเลี่ยงหน่อยอย่าให้มันเป็น
เพราะว่าถ้าเป็นแล้วมันจะลำบากหน่อย
เพราะว่าไวรัสโคโรนาเนี่ยคืออย่างที่บอกไปครับคือคือ
ตอนนี้ยังยารักษาเนี่ยมันไม่มี
แล้วก็เชื่อว่าไวรัสโคโรนาเนี่ยคุณผู้ชมครับมันติดมาจากสัตว์สู่คน
เชื่อว่าน่าจะมาจากค้างคาวก่อน
หลังจากนั้นก็จะมีกรณีที่แบบว่ามีการนำข่าวมานำเสนอว่า
งู ก็เป็นไปได้ที่งูเนี่ยไปกิน ค้างคาว กินค้างคาวอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วคนเนี่ยก็เอางูเนี่ยไปกิน มากินอีก
หลังจากนั้นก็เลยทำให้มีเชื้อเกิดขึ้นนะครับ

ก็มีนักเรียนนะครับที่อยู่นักศึกษาเนี่ยที่อยู่ในเมืองอู่ฮั่น
ซึ่งเป็นเมืองใหญ่ของรัฐของมณฑลหูเป่ยเขานะครับ
คือตัวนักเรียนหลายต่อหลายคนนะครับที่ไปเรียนอยู่ที่นั่นเนี่ย
อยากจะกลับบ้านก็คือที่เมืองไทยเนี่ยแหละฮะ บางรายนะครับ
ก็เนี่ยแหละฮะขึ้นมาบอกว่าเนี่ยเขาเป็นนักศึกษาเห็นไหมฮะ
คนที่ชื่อน้องนิส น้องนิสนี่ก็คือจะเป็นหนึ่ง
ในเด็กนักเรียนที่เรียนอยู่ที่ อู่ฮั่น นะครับที่อู่ ฮั่นเลย
เธอก็บอกว่าตอนนี้นักศึกษาส่วนใหญ่ไม่มีอาหารเพียงพอเลย
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพอมีการประกาศให้มีการกักตุนอาหารเนี่ย
คือนักเรียนทุกคนนักศึกษาทุกคนนะครับก็ออกไปซื้อ
ปรากฏว่าก็ไปเจอคนจีนเนี่ยคือมาลุมมาตุ้มก็คือต่างคนต่าง แย่งกันซื้อฮะ เอาไปหมด
เพราะว่าเขาประกาศปิดเมืองนะครับพอปิดเมืองเสร็จปุ๊บเนี่ย
ก็จำเป็นที่ต้องไปหาซื้อข้าวสารอาหารแห้งมาเก็บไว้
ปรากฏว่าบางคนเนี่ยซื้อไม่ทัน

บางคนแย่งทันแย่งทันแต่ว่าคือได้มาไม่ได้เยอะ
บางคนแย่งมาไม่ได้เยอะเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะปิดเมืองไปถึงนานเท่าไหร่
แล้วจำเป็นต้องอยู่ในห้องนานแค่ไหนเพราะว่านักศึกษาเอ่ย
หรือว่าคนที่อูฮันเนี่ยเขาจะไม่ออกไปข้างนอกเลยนะตอนนี้
เขาจะใช้วิธีคืออยู่ในบ้านนะครับแล้วก็มีการระหวาดระแวงว่า
เวลาไปคุยกับใครคนนั้นเนี่ยจะเป็นหรือเปล่า
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยที่มันไปมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมันเป็น
เพราะว่ามันมีข่าวนะฮะแจ้งออกมาบอกว่าสาธารณสุขของจีนเนี่ย
เขาออกมาบอกว่าไวรัสอูฮั่นหรือว่าไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
คือมันไม่จำเป็นต้องเพาะเชื้อมันก็ติดได้ พี่เข้าใจไหม
คือตอนนี้สองฝั่งคือจีนกับไทยเนี่ย พูดไม่เหมือนกัน
คือทางจีนเนี่ยเขาบอกว่าทางสารสูงเขานะฮะ
เท็จจริงประการใดไม่รู้แต่ว่ามันมีข่าวออกมาเลยทางจีนว่าไวรัสโคโรนาหรือไวรัสอู่ฮั่นเนี่ย
ไม่จำเป็นต้องฟักเชื้อคือบางทีไอ้โรคไอ้ไวรัสตัวอื่นเนี่ยมันต้องฟักเชื้อถูกไหมฮะ
ฟักเชื้อเสร็จปุ๊บหรือมีอาการออกแล้วมันถึงจะเอาไปติด
แต่ตอนนี้สมมุติถ้าเกิดผมเป็น อีก สิบสี่วันเนี่ยผมจะมันจะฟักตัวอีก สิบสี่ วันถูกไหมเราไม่มีอาการ อะไรเลย
แต่ถ้าผมเป็นก่อนสิบสี่วันนั้นเนี่ยเชื้ออยู่ในตัวผมเนี่ย มันติดพี่ได้เลย
อันนี้คือนี่คือเป็นเรื่องใหม่นะเพราะก่อนอันนี้จีนบอกว่าสิบวันไม่ใช่แล้ว อันนี้ล่าสุดแล้ว อันนี้คือจีน ใช่
แต่ในไทยเนี่ยเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นคือถามว่ามันเขาบอกว่ามันก็เป็นไปได้
แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีใครพิสูจน์เพราะมันใหม่มาก มันใหม่มาก ทีนี้ถ้าเราย้อนกลับไปถึงไวรัสสายพันธุ์เก่า
จำได้ไหมว่ามันจะมีไวรัสตัวหนึ่งก็คืออีสุกอีใส เออเอาเอาอย่างนั้นเลยอันนั้นมัน basic ไหม
พี่อีสุกอีใสเนี่ยคือมันไม่ต้องออกอาการโรคไม่ต้องมีรอยโรคไม่ต้องแบบฟักตัวผมเป็นปุ๊บพี่ติดเลย

พี่เข้าใจป่ะเนี่ย

ถ้าพี่ยังไม่เป็น อ่าถ้าพี่ยังไม่เป็นเนี่ย

วงเดียวกับโคโรนาแบบนี้เลย
คือตอนนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า

ต้องป้องกันตัวเองนะครับล้างมือเยอะนะฮะ

อย่าไปฟังไอ้เพจอย่างนั้นมันเพอร์เจอร์
มันพูดแบบไม่ได้มีข้อมูล

คือจะเป็นหรือไม่เป็น

และที่สำคัญไอ้เจ้าหน้ากากอนามัยอันนี้
บอกเลยว่ามันไม่ได้รักมันไม่ได้แบบป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ

แต่คุณก็ใส่เอาไว้ก่อน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ

เสพสื่อหรือดูอะไรยังไงเนี่ย
ต้องคิดเยอะก่อนนะครับ
ก่อนที่จะแบบไปปักใจว่าต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้

เขาก็อยากจะรีบบอกเขาก็ ไม่ได้เช็คอืม

ยาที่จะไปแก้ไวรัสโคโรนาเนี่ยก็ยังไม่มี

ตอนนี้คือรู้สึกเขาจะมีการพูดกันแล้วนะฮะ

ไอ้ที่หายน่ะ มันหายจากร่างกายตัวเองหรือเปล่า
อาจจะไม่ได้หายจากไอ้เจ้าไอ้เจ้ายาต้านไวรัสตัวนี้ด้วย

แล้วไวรัสโคโรนาเนี่ยนะฮะมันมีทั้งหมดเจ็ดสายพันธุ์ด้วยกันนะ
สายพันธุ์ด้วยกันหนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะสี่สายพันธุ์แรกที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย

แล้วเราเนี่ยปรับตัวเข้ากับไอ้ไวรัสโคโรนาสี่สายพันธุ์นี้ไปแล้ว
เหลือแค่ห้าหกเจ็ด ปัจจุบันนี่คือเจ็ด ปัจจุบันนี่คือ
ล่าสุด ล่าสุดนี่คือเจ็ดนะฮะซึ่งก็
ก็ได้มีการพูดคุยกับทางนักไวรัสวิทยาหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็บอกบอกว่า
อาจารย์เขาก็บอกนะบอกว่าถ้าไวรัสเหล่านี้เนี่ยมันฉลาดจริงนะ
มันจะต้องปรับตัวให้อยู่กับคนได้ถ้ามันไม่อยากจะตายเลย เพราะมัน
มันก็จะโดน ไม่งั้นมันก็ต้องตาย มันก็ต้องมันก็ต้องแบบมันก็ต้องตาย
เปรียบเสมือนหนึ่งซิฟิลิสในสมัยก่อน ถูกไหมพี่
ใคร เป็นก็ เละเทะนะ ซิฟิลิส สมัยสมัยก่อนเนี่ย ใช่คือเป็นแรกมันดุร้ายมากหูแบบ มัน หลังๆมันเริ่มปรับตัวอยู่กับมนุษย์ เข้า เลือดเข้ากระดูก
ไวรัสเนี่ยมันเริ่มปรับตัวอยู่กับมนุษย์มันก็จะฝังอยู่ในตัวมนุษย์นู่นนี่นั่น
ก็ใช้ชีวิตอยู่กับมนุษย์ไปบางรายเป็นมามันก็อยู่ในร่างกาย
อะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนนี่ไงไวรัสไอ้งูสวัสด์ไงก็อยู่ในร่างกาย มันมันมัน
ตื่นตระหนกไหมยังไม่ต้องตื่นตระหนกเตรียมตัวไหมต้องเตรียมตัวเตรียม
ตัวเองให้พร้อม มันมาจากทางไหนบ้างคุณหนุ่มไอคนที่เป็นแล้ว
สารคัดหลั่งของเขาจากน้ำลายอะไรอย่างนี้ ล่าสุด

ออกมาบอกว่ามันสามารถติดทางตาได้เนี่ย

เหมือนประกัดแล้วมันเป็นอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะฮะ
นั่นคือหมายความว่าคุณไปสัมผัส พวกโรค
หรือว่ามีคนมาไอแล้วคุณไปโดนคุณมาขยี้ตาเนี่ย
มันโดนพวกเนื้อเยื่ออ่อนพวกนี้มันติดเข้าไปได้
สมมุติเราไปเขาขยี้ตาที่มือเขาคนที่เป็นนะ

หรือจับอาหารให้เรากิน มันก็อาจจะมีโอกาส
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลีกเลี่ยงในการที่แบบว่าจะไปจับ
สัมผัสไอ้พวก ราวบันไดหรือ ในห้องน้ำที่แบบคนเยอะ ที่ที่คนที่
ก็ล้างมือล้างมือซะล้างมือซะนะฮะ
คือณวันนี้ถ้าเกิดว่าจะเปรียบเทียบแล้ว
ผมว่ามันก็ยังห่างไกลจากปี สองพันเก้า
ตอนที่เป็นเป็นไข้หวัดใหญ่ปีสองพันเก้าสายพัน
ตอนนั้นที่บอกโอ้โหแล้วตอนนั้นคนไทยตายไปสองร้อยคน

ทั้งที่ตอนนั้นเองก็มียามีวัคซีนมียา

เพราะฉะนั้นเนี่ยแบบถามว่าวันนี้น่ากลัวไหมโคโรนา
น่ากลัวนะแต่มันก็ยังสามารถป้องกันได้อยู่
คือคุณหนุ่มเมื่อกี้คุณบอกว่ารักษาหายแล้วไปไม่ให้
คนก็หายแล้วกลับบ้านแล้วอะไรเนี่ย
ไม่ฮะคือคือตอนนี้ในในเมืองไทยเนี่ยนะครับคือที่พบเนี่ยมีแปด
เป็นคนไทยหนึ่งคนนะฮะคนจีนอีกเจ็ดคน

เหลืออีกสามรายตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล นะครับ
ก็คือก็คือส่วนรายที่หก
ที่เป็นที่เจอในเมืองไทยนะฮะ
เป็นผู้หญิงคนหนึ่งมาเที่ยวที่เมืองไทย

อ่ามาจากเมืองจีนเนี่ยน่าจะอู่ฮั่นเนี่ยแหละฮะ

พอมาถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าตอนนั้นที่มาเนี่ยไม่ได้เป็นนะ
คือไม่ได้มีอาการไข้เกิดขึ้น
เดินผ่านด่านออกเข้ามาได้
เพราะธรรมดาที่ด่านเนี่ยเขาจะมีการสแกนเลยว่า
ใครเป็นไข้ปุ๊บมันจะขึ้นสีแดงที่ตัวเลย
เขาก็จะมีการตรวจไม่ได้หมายความว่าสแกนโรคนะฮะ

เมื่อคุณเป็นไข้เสร็จเขาจะไปตรวจอีกทีว่าคุณเป็นโรคอะไร
เป็นไวรัสสายพันธุ์ไหนอะไรยังไงหรือเปล่า

โดนกักก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นแต่ผู้หญิงคนนี้ที่เข้ามาเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยเขายังไม่ได้มีการแสดงอาการของโรคออกมา

เข้ามาเมืองไทยไปเที่ยวห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง

แล้วก็ไปที่โรงพยาบาลราชวิถี

ลูกของเธอที่มาด้วยเนี่ยไม่ได้เป็น
อ๋อแสดงว่ายังไม่ได้ติดเร็วขนาดนั้น

ต่อให้เธอจะไปเดินห้างจะไปสินค้าที่ไหนมาก็

อยู่กับลูกมากกว่าลูกเธอก็ไม่ได้ติดไง

คงมีการใกล้ชิดกันมากกว่า

กอดกันจูบกันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอดีลูกกับแม่อาจจะแบบใช่ไหม

หรือว่าแม่อาจจะแบบ เพิ่งเริ่ม

ก็ก็อีกประเด็นหนึ่งนะฮะ ถูกต้องซึ่ง กินของร้อนใช้ช้อนกลางพร้อม

อู่ฮั่นเนี่ยก็ถือถือเป็นเมืองที่ใหญ่มากนะฮะ
ประชากร ประชากรสิบล้าน ยี่สิบแปดของโลก
สิบเอ็ดล้านคน สิบเอ็ดล้านคนสิบเอ็ดล้านคนถือ เข้ากรุงเทพ
ถือว่าเยอะถือว่าเยอะดิมหานครเลย

หมายถึงเป็นเมือง เศรษฐกิจ คือ

แต่ว่าอูฮันหรือหูเป่ยจะอยู่ตรงกลาง
ของสี่เมืองนี้อยู่ตรงกลาง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเดินทางรถไฟเนี่ยมันจะผ่านไปมา

ไปทุกเมืองที่คุณพูดถึง

เป็นจุดศูนย์กลางที่จะแบบรถไฟมา
ก็เนี่ยผ่านไปผ่านมาเป็นพันล้านคนนะ
ใช่ ใช่ประชากรของจีนเป็นพันล้านคน
แต่ว่าอยู่ในอูฮันเนี่ย
อู่ฮั่นเนี่ยเฉพาะอู่ฮั่นนะสิบเอ็ดล้านคน
หูเป่ยอะ มณฑลเขามณฑล แล้วก็ อืม
อู่ฮั่นคือเมืองค่ะ ครับ

น่ากลัวแต่ก็ไม่ได้ต้องตื่นตนกอะไร มากมาย ระวัง

รักษาความสะอาด
เป็นหลักเป็นพื้นฐานก่อน

ก็คืออาการโรคทางเดินหายใจ

ใช่ไหมฮะนั่นแหละเพราะฉะนั้นเอง
หายใจก็ต้องเราก็เพิ่งผ่าน สองจุดห้า มานะ

ตอนนี้กรุงเทพเป็นสีเขียววันนี้

ก็ออกแถลงการกรณีไวรัสโคโรนาว่า
ตามที่ทุกคนได้ติดตามข้อมูลข่าวสารมาอย่างต่อเนื่อง

การคัดกรองเฝ้าระวังเป็นไปอย่างเข้มข้นและต่อเนื่อง

ก็ได้ยกระดับศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉิน

สอดคล้องกับความรุนแรงของสถานการณ์

โดยกำหนดมาตรการต่างอย่างเหมาะสม
และสามารถบริหารจัดการทรัพยากร
ด้านการแพทย์และสาธารณสุข

เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของระบบการเฝ้าระวัง

ที่ช่องทางเข้าออกห้าสนามบิน

ทางเรือและท่าเรือต่างด้วย
เพื่อคัดกรองผู้ที่เดินทางมาจากทุกพื้นที่เสี่ยง

และเมืองอื่นๆที่มีการระบาดตามการประกาศ
ของทางราชการ จีน นะฮะ อืม อืม

เมื่อมีความจำเป็นรวมทั้งประชาสัมพันธ์
การรับมือป้องกันในการสร้างความรับรู้ที่ถูกต้อง

โดยเน้นย้ำการชี้แจงสถานการณ์ตามข้อเท็จจริง
โดยไม่ปิดบังข้อมูลใด

และสุขภาพของประชาชนนั้นสำคัญที่สุด

พบผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสนี้แปดลาย

โดยห้ารายแรกหายแล้วแพทย์ให้กลับบ้านได้
ซึ่งถือว่าเป็นการรักษาที่ได้ผลดี

ซึ่งยังคงได้รับการรักษาในโรงพยาบาลของเรา

แต่เราต้องไม่ประมาทต้องช่วยกันสอด

และดูแลตัวเองให้ความร่วมมือกับทางราชการ

เน้นดูแลสุขอนามัยเรื่องกิน
กินของร้อนใช้ช้อนกลางแล้วก็ล้างมือ

ในการเตรียมอพยพชาวไทยในพื้นที่เสี่ยงที่เมืองต่าง

ตอนนี้กระทรวงกลาโหมมีความพร้อมที่จะปฏิบัติ

ในโอกาสแรกนี่ก็ได้รับอนุญาตจากประเทศจีนแล้ว

ปัจจุบันก็สามารถติดต่อได้กับทุกคน
ในลักษณะบุคคลและการแจ้งปฏิบัติเป็นกลุ่ม
ทั้งนี้รัฐบาลขอยืนยันในความพร้อมของระบบการแพทย์และสาธารณสุข
ที่มีมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรค
ติดอันดับ หก จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศ
การจัดอันดับโดยมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกิน
ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจของทุกคนนะฮะ

เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่ ที่สุวรรณภูมิ
แล้วก็ทุกที่เลยนะที่เป็นห้าห้าห้าแห่ง
ทำงานกันหนักมากหนักมากนะคะ

ครับเมื่อกี้มีคนส่งทวิตเตอร์เข้ามา
บอกว่าอีสุกีใสนั้นเป็นแบคทีเรียหรือเปล่า

เป็นไวรัสชื่อว่าเชื้อโอวาลิเซล่าซอสเตอร์นะฮะ

มันยังเป็นเชื้อตัวเดียวกับตอนพวกพี่เด็กไหม
เพราะตอนพี่เด็กเนี่ยพอเป็นพอเป็นเม็ดนะก็อยู่บ้าน
เพราะว่ามันจะง่วงป่วยแล้วก็เจ็บ
แต่เดี๋ยวนี้พอเป็นปุ๊บเด็กต้องเข้าโรงพยาบาลนะเพราะอะไร

คือของผมเป็นเนี่ยมันก็จะมีอยู่ดีมันก็มีอาการเกิดขึ้น
เป็นผื่นเป็นอะไรอย่างเป็นไข้อะไรอย่างนี้

ใช่คืออีสุกอีใสมันก็จริงมันก็เป็นตัวหนึ่ง

ก็นี่ไงตอนที่สมัยก่อนที่เขาเป็นงูสวัสดิ์กันอะ
เขาก็เอาใบพังพรไปเศษพังพรมาทุบนะ
แล้วก็ใส่กับเหล้าเหล้า ขาวแล้ว ก็โปะไป ก็หาย เราเรา ลงอะเราหา
ของฉันยังต้องไปโรงพยาบาลเลยปัจจุบันเอายังไง

หรอกเขามันมีโรงพยาบาลไง
จบก็มีโรงพยาบาลก็ไปดิ
มันไม่ไร้แรงแต่เขาไม่ให้มาบ้าน มันเป็นรอยเป็นเดี๋ยวไม่
ถ้าเป็นตอนเด็กมันหายเร็วเพราะมันยังมีผังผืดของเรายังดีอยู่
อย่าเป็นตอนแก่ แต่เดี๋ยวนี้ไม่เป็นไรหรอกเกาหลี
คุณโยกฎคนสวยก็บอกว่าตอนแรกไม่กังวลนะคะ

ที่คนตระหนกกันขนาดนี้เพราะมันเป็นเรื่องใหม่

อันที่น่ากลัวเมื่อก่อนน้องจำโรคซาได้ไหม

โบล่าอันนั้นตายเป็นหมื่นเป็นแสนในโลกนี้นะ
เพราะเรายังไม่รู้การป้องกัน

มันเป็นการพัฒนาของสายพันธุ์ไวรัสทั้งหมด
เราเริ่มต้นมานะตั้งแต่สมัยโรคหาโรคกาลโลก
เมื่อก่อนการละโลกเป็นนี่โอ้ตายกันเป็นเบื่อทั้งโลกเลยนะ

หลังจากนั้นก็โรคหาก็คือ อหิวา ตกโรค ไอ้โรคอะไรที่ท้องเสียอหิวา

แล้วมันก็พัฒนาไปเรื่อยจนเรามีวัคซีนที่จะป้องกันได้
พอเราป้องกันได้เสร็จปั๊บมันก็หนีไปอีก

ก็ไปนอนเดี๋ยวนี้ต้องแบบว่าโอ้โห

กำลังกว้านซื้อหน้ากากอนามัยในไทยกลับประเทศ
และกำลังจะ ทำให้ ไทยนั้น ขาดแคลนหน้ากากอนามัยในเร็วๆนี้ใช่ เยอะ มาก
คำถามคือร้านควรเก็บไว้ให้คนไทยจำ
จำกัดจำนวนการซื้อกี่กล่องต่อคนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ฉันสงสัยเพราะว่าหน้ากากอนามัยทำจากประเทศจีน
แต่แต่ ฉันละงง
แต่เอาจริงนะพี่เอาจริงหน้ากากอนามัยเนี่ย
จริงมันต้องต้องเป็นคนที่ป่วยใส่

คนที่ป่วยจำเป็นต้องใส่ นะฮะ
เพราะว่าเวลาที่เราเป็นเนี่ยเราต้องรับผิดชอบต่อสังคม

ส่วนคนที่ไม่ได้ป่วยจริงก็ไม่ได้จำเป็นต้องใส่ด้วยซ้ำนะ
แต่ถ้าคิดว่าณวันนี้เราต้องรณรงค์ให้มันป้องกันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง อ่า
แต่จริงแล้วมันสำหรับคนป่วยที่ต้องใส่

ป้องกันตัวเองที่ไม่เผยแพร่ออกไปเชื้อเหล่านี้

ใช่ส่วนคนที่ไม่ได้ติดก็ล้างมือทำอะไรไป
คุณหมอเวลาเขาสังเกตไหมครับที่โรงพยาบาล

คือเขาไม่อยากให้คนที่ติดเชื้อมาอยู่ใกล้กัน
เพราะว่าเชื้อสามารถผสมพันธุ์แล้วก็กลายพันธุ์ได้

มันจะทำให้เพราะเชื้อจะดื้อยาหนึ่งนะคะ

โคโรนาหนึ่งถึงสี่เราอยู่กับมันได้แล้ว เจ็ดสาย
แต่ตอนนี้ห้าหกเจ็ดนี่เขาก็พัฒนาตัวเองขึ้นมา

แต่เดี๋ยวแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็ต้องแบบ

เหมือนไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ต่างๆ เมื่อก่อน ก็ตาย ใช่ไหม มันก็มัน ก็แก้ได้หมดน่ะ ใช่ อ่า

มันก็เป็นสิ่งมีชีวิตมันก็ต้องการดำรงอยู่
ไม่มันเป็นการทำเป็นหญิงหยาง

คนเราเนี่ยพอมนุษย์มันเยอะมากขึ้น

คือต้องบอกเลยเนี่ยพูดถึงเรื่องเรื่องเอสนิดนึง
ก็คือจะบอกว่าไม่ต้องไปรังเกียจเขาเลยนะ

ปัจจุบันเขาก็เหมือนแบบเขากินยาเหมือนคนที่เป็นเบาหวาน

จะมีอินซูลินมียาอะไรอย่างนี้

แล้วก็ทำความเข้าใจที่จะอยู่ร่วมกัน
ไม่งั้นเราจะตื่นตระหนกไปกับทุกอย่าง ใช่ใช่ จริง มีสุขภาพดีกว่าคนปกติ อยู่กันห้าสิบหกสิบ ก็ดูนั่นสิไอ้นักบาสที่ดังๆอะ คนที่ที่เขาติดมาเพราะการถ่ายเลือดเมื่อก่อนที่ยังไม่รู้ว่าการถ่ายเลือดไม่มีการคัด
กองเรื่องเลือดที่บริจาคคนนั้นน่าสงสารมากนะแบบนั้น
คือไม่ได้ไปทำอะไรกุ๊กกิ๊กอะไร

คนที่เป็นแล้วแย่เลยก็คือไม่ทำการรักษาแค่นั้น

แม่มณีนะฮะมาสู่เรื่องนี้กันหน่อยที่วันนี้ที่ศาลอาญานัดสอบคำให้การจำเลยคดีแชร์แม่มณีซึ่งพนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษก็เป็นโจทยื่นฟ้องนะคะ
นางสาววัฒนีหรือเดียเจ้าของวงแชร์หรือว่าวงเล็บแม่มณีเนี่ยนะคะแล้วก็อีกคนหนึ่งก็แฟนหนุ่มของเขาทั้งหมดมีเก้าคนนะคะทั้งหมดเนี่ยเป็นกลุ่มเดียวกันมีเก้าคนเราเอาคนที่สำคัญก่อนก็คือนางสาววัฒนีหรือเดียและจำเลยที่สี่คือนางสาวพรสวรรค์หรือฝ้ายเนี่ยนะคะ
คดีนี้อัยการฟ้องว่าระหว่างวันที่หนึ่งมีนาปีหกสองเนี่ย นางนางสาววันธนีจำเลยที่หนึ่งและนางสาวพรสวรรค์จำเลยที่สี่ได้โพสต์เฟซบุ๊กให้ประชาชนทั่วไปมาร่วมออมเงินลงทุนกับจำเลยที่หนึ่งและสี่โดยจะให้ผลตอบแทนมากกว่าปกติเป็นพิเศษซึ่งมีแผนการตลาดและรูปแบบการลงทุนแบ่ง ไม่นอนเต็มตื่น
ออกเป็นแชร์จำนวนวงละ หนึ่งพัน บาทได้ค่าตอบแทน เก้าร้อยสามสิบ บาท ต่อหนึ่งวงเมื่อครบกำหนดหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนนะฮะ อืมคือเท่านี่คืออะไร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่เนี่ยเก้าสิบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคุณ คุณเท่า เก้าสิบ เปอร์เซ็นต์ เออ คือหักไปเจ็ดสิบบาทอะ เเออ เป็นไปได้ยังไง ใช่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะทีนี้นับจากวันที่ลงทุนหรือวันที่ฝากเงินมายังบัญชีพวกที่จำเลยแจ้งคือโอนเงิน

ปฏิเสธค่ะขอต่อสู้คดีศาลจึงนัดตรวจพยานหลักฐานทั้งสองฝ่ายอีกที
วันที่ เก้า มีนาคมเวลาบ่ายโมงครึ่ง ยืดไปอีก อืม นี่คือศาล
เพราะว่านี่ใช่ค่ะอันนี้คือนี่คือเพิ่งมาฟ้องนัดแรก
ปฏิเสธหมดเลย ยาวแล้วค่ะงานนี้ เออ อะมีเรื่องที่จะต้องเตือนกันนะคะ
เป็นเรื่องที่เวลาเราจอดรถเนี่ยเราควรที่จะต้องทำอย่างไร
ที่จะไม่ให้เกิดอันตรายเข้ามามันใกล้ตัวมากเลยทีเดียว
ไม่ได้เป็นเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องยนต์ เป็นเรื่องเกี่ยวกับมีสาวปริศนาเอาเหรอคะ
อยู่ก็ขึ้นมาทักทายบนรถโดยที่ตัวเองเจ้าของรถเนี่ยไม่ได้อยู่
ทิ้งลูกเอาไว้เฉย อะเฟซบุ๊กมาเดี่ยว เอาเอาทิ้งยังไง
มันนี่แมนนะหรือของนายอำพลขันสุวรรณเนี่ยนะคะ
เขาก็ได้โพสต์นะคลิปหญิงสาวคนหนึ่งนี่นะคะมานั่งอยู่บนรถของตัวเอง
อย่างเงี้ย เนี่ยนี่ไม่ใช่รถของนางนะนางขึ้นมานั่งอยู่บนรถ
ยังไง แล้วก็หยิบขนมข้าวต้มกินสบายใจ แต่งตัวดีด้วยนะ ทำเพื่ออะไร
อ้าวเพื่ออะไรมันเป็นอุทาหรณ์ที่จะต้องจำเป็นมากๆ
นี่แล้วไม่สนใจนะนางก็พอเจ้าของรถมานางก็เดินออกมา
แล้วก็กิน คนที่กลัวคือเจ้าของรถตกใจกว่า
ฟังฟังเสียงหน่อยฟังเสียงหน่อยฟัง ผมแจ้งความเลยได้ไหม แจ้งความ เอ้า

มายังไงครับเนี่ยมายังไงครับ มายังไงครับ
ผมแจ้งความเลยได้ไหม แจ้งความเลยได้ไหม
โห น่ากลัวเนี่ย เอาเร็วๆเดินเร็วๆเดี๋ยวตำรวจมา
เร็ว นางไปละมีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่งเนี่ยนะคะ
ก็มีพ่อแม่แล้วก็ลูกสามคน
เป็นลูกสาวทั้งหมดเลยเขาก็ไปจอดอยู่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเนี่ย
เสร็จแล้วเนี่ยพ่อกับแม่เนี่ยเขาก็แค่จะลงไปซื้อยา
เขาจอดเอาไว้แล้วเขาก็ไม่ได้ล็อกรถแล้วเขาก็ไม่ได้พูดอะไรกับลูก
ก็ทิ้งให้ลูกอยู่ก็ลูกก็ไม่ได้ว่าเล็กมาก
คือก็โตแล้วก็อยู่กันได้รอนะแป๊บเดียวจะลงไปซื้อไปซื้อยา
ผลปรากฏว่าพอแป๊บเดียวเนี่ยเดินกลับมาก็เห็นผู้หญิงคนนี้นั่งอยู่
ก็เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอย่างที่คุณเห็นเนี่ยนะคะ
เขาก็เรียกตำรวจนะเรียกคนมาคอยมามาตรวจสอบว่า
นี่มันเกิดอะไรขึ้นลูกเขาเล่าให้ฟังว่า
ผู้หญิงคนนี้อยู่ก็เปิดประตูแล้วก็
มันนั่งอยู่ตรงที่คนขับแล้วก็พูดกับเด็กๆว่า
มากันหรือยังอะ อีลูกก็นึกว่า อ้าว
เป็นเพื่อนพ่อกับเพื่อนแม่ นางก็เลยแบบ โอ้มา
ก็เลยเฉยไม่ว่าอะไรก็นึกว่า คงจะมารอพ่อกับแม่เฮ้ย
เข้าใจคำนี้ไหมมากันหรือยังล่ะ นางก็เลยไม่ว่าอะไร
แต่ดีนี่ถ้ามันเป็นช่วงสั้นมากในขณะที่พ่อแม่ยังไม่มาเนี่ย
นางก็แบบลื้อของแถวนั้นไอ้ตรงคอนโซลอะไรอย่างนี้
นางก็ไปเจอขนมข้าวต้มนางก็หยิบมาแล้วก็นั่งกินสบายใจ
ไม่ไปไหนด้วยนั่งกินก่อน แล้วก็เปิดประตูทิ้งไว้ด้วย
ใช่ผลปรากฏว่าพอกลับมาเราก็อย่างที่เห็นในภาพเนี่ยนะก็
ก็ถามว่านางเป็นใคร หลังจากตรงนี้เนี่ยก็มีตำรวจเนี่ยมาสอบสวน
เวลาพูดจ่าเนี่ยถามอะไรเนี่ยนางสับสนพูดไม่รู้เรื่อง
ก็คิดซะว่าคงจะแบบเสียสติแต่ว่ามันไม่มีการเสียหายใดทั้งสิ้น
ของอะไรก็ไม่มีหายอะไรเลยลูกเต้าก็ยังอยู่ครบดี
ทางเจ้าของพ่อแม่เนี่ยเขาก็เลยไม่เอาความเพราะเห็นนางแบบว่าไม่ไหวอะ
แต่ก็เป็นอันตรายนะ แต่เขาเตือนไว้คือแค่จะแป๊บเดียวยังไงเนี่ย
ก็ขอให้ล็อกรถเอาไว้นะไม่งั้นเนี่ย
ถ้าสมมุติว่ามันเป็นผู้ชาย แล้วไม่ได้เสียสติ
มันเอาทั้งรถทั้งลูกไปหมดเลยนะ

นี่คือสตาร์ทรถไว้ด้วยเหรอ My God. อะถูก
ก็คือคิดว่าแป๊บเดียวไงแป๊บเดียว
เดี๋ยวไปดูเรื่องนี้กันนิดนึงเรื่องของในบูลภัยบูล
เป็นเพื่อนบ้านนะฮะที่ขับรถชนอะ

น่ากลัวอยู่ก็ขับแล้วคนขับรถชนก็ดูมีอายุ ล่าสุด

ใช่ใช่ล่าสุดเนี่ยมอบตัวเรียบร้อยนะครับ
คือจริงแล้วเหตุมันเกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
นะครับก็นี่แหละฮะเป็นในบูลคือคนขับนะครับ

ลักษณะเหมือนมีการพูดอะไรกันอยู่อย่างนี้เห็นไหมฮะ
หลังจากนั้นนายบูลเนี่ยก็เหมือนกับเดินเข้าไป
คือในบูลเนี่ยบ้านอยู่ติดกับคนตาย

รับจ้างขับรถให้บ้านฝั่งตรงข้าม

เป็นรถของเจ้าของบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้าม

แล้วก็ลากไปประมาณสี่สิบเมตรนะครับ

หลังจากนั้นในบูลเองเนี่ยก็

รถเนี่ยมีเด็กสองคนมีตายายอยู่ด้วยนะ

จนสุดท้ายเด็กสองคนร้องไห้กระจองงอแงอยู่ในรถนะครับ

ตายายก็ช็อกพูดอะไรไม่ถูกงงนะฮะจน
สุดท้ายตะปูนเนี่ยก็เอาตายายกับเด็กเนี่ย

แล้วตัวเขาเองก็ลงจากรถแล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์เนี่ย
หลบหนีไปนะฮะไปที่สมุทรสงคราม

ทางทีมข่าวก็มีการไปพูดคุยกับทางด้าน

ก็คือเป็นนามสมมุติเป็นลูกสาวของในบูล
บอกว่า อยากจะเข้ามอบตัว

บอกว่าตอนนี้ตนเองรู้สึกผิดมาก

อยากให้ลูกเนี่ยพาเข้าไปมอบตัวหน่อย
ตอนนั้นเนี่ยตนเองก็ไม่ได้ถามอะไรพอพ่อโทรหาก็รีบพาพ่อเนี่ยเข้ามามอบตัวทันทีเพราะอยากให้พ่อนั้นรับผิดชอบ
กฎหมายเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นตนเสียใจและไม่รู้จะพูดว่าอย่างไรดีนะฮะพูดออกมาเป็นคำพูดยังไง

เขาบอกว่าเราไม่สามารถหาอะไรมาทดแทนเขาได้เลย

ทุกสิ่งทุกอย่างตามที่เรามี

ของตัวลูกนะฮะเดี๋ยวฟังในบูลพูดนิดนึง อืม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

นะคะเกินเกณฑ์มาตรฐานในระดับวิกฤตสีแดงก็มีนะคะส่งผลกระทบอยู่ห้าพื้นที่สูงสุดที่ตำบลนาจักรอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ แล้วตำบลแม่เมาะจังหวัดลำปาง
ตำบลแม่เมาะอำเภอแม่เมาะแล้วก็ตำบลศพปะปาดอำเภอแม่เมาะ
แล้วก็ตำบลในเวียงอำเภอเมืองจังหวัดน่าน ส่วนพื้นที่สีส้มก็คืออ่อนลงมาหน่อย
แต่ว่าเริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพก็สามพื้นที่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก แล้วก็อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่าน
ก็รับไปนะฮะสามจังหวัดเลย
ขณะเดียวกันนี่ที่ลำปางค่ะราชพัฒน์ลำปางเนี่ยเขาก็อยู่ในพื้นที่สีส้มเหมือนกัน
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์ลำปางเรื่องให้จัดการเรียนการสอนออนไลน์

นะค่าเพราะว่าค่ามลพิษทางอากาศมันเกินมาตรฐานเยอะมาก
มหาวิทยาลัยจึงเห็นสมควรให้สาขาวิชา
หรือว่าอาจารย์ที่ประจำสาขาวิชาที่มีความพร้อมในการจัดการ

สามารถจัดการเรียนรู้ได้ทุกเวลา
ทุกสถานที่ตามมาตรฐานหลักสูตรของวิชานั้นๆ
โดยไม่จำเป็นต้องให้นักศึกษาเดินทางมาเรียนที่มหาวิทยาลัย

ก็เนี่ยถูกเนอะ จะได้ไม่ต้องออกมาสูดนอกบ้าน ถ้า ถ้าในบ้านมี มันจะ มันจะเรียน ไหม ก็เรียน

ก็ยังมียอดอยู่เลยว่ามีครบไหม

เพราะมันจะขึ้นไปว่ามีใคร watching อยู่อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ให้ให้
รายงานแล้วก็บอกว่าสมมุติกาญจนาอยู่ไหม
ถ้ากาญจนาอยู่กดหนึ่งสมชายอยู่กดสอง
ก็ต้องเช็คอย่าง แล้วพอกดเสร็จแล้วแล้วมันวิ่งไปที่อื่นได้ไหม

ตอนที่พื้นที่กรุงเทพเป็นสีแดงดิฉันเปิดเครื่องวัดในห้องนะ
เครื่องกองอากาศอะสามชั่วโมงยังแดงอยู่เลยอะ

ก็ตั้งแต่ตอนวันตุดจีน

ฉันอยู่แถวอะไรนะสยามไอคอนไอคอนสยามใช่ป่ะ

พอวันรุ่งขึ้นเนี่ยไม่มีแล้วเขียวไปแล้ว
แต่ก็อย่าวางใจนะคะนี่คือเทศกาลของเขานะคะ
แต่อยากจะบอกอย่างเมื่อวานเนี่ยนะ

แล้ววิ่งผ่านที่ที่เขาปลูก
ปลูกทำไล่ทำนากันเนี่ยนะ

เผากันแบบเป็นแบบเป็นไล่เลยแบบโอ้โหสุด
โรงงานอ้อยบอกว่าเอาซังเอาต้นอะไรเอาซากเอาซังมาขายเนี่ย
ให้ตันละพันนะอย่าเผาเขาก็ช่วย

อะ ที่สวนเสือศรีราชาเนี่ย
ก็โดนร้องเรียนมาว่าทารุณกรรมสัตว์

ก็เลยเจ้าหน้าที่สวนอนุรักษ์สัตว์ป่าเนี่ยนะฮะ

เพราะว่ามีคนเนี่ยลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะฮะ
กรณีมีผู้ร้องเรียนนะฮะที่เกิดการทารุณกรรมสัตว์เนี่ย
โดยนำเอาลูกหมูไปขังรวมกับกรงเสือ

เพื่อที่จะเป็นทางทำการแสดง

เขาบอกอย่างนี้นะคะว่าเรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นเนี่ย
เป็นเพราะว่ามันเป็นห้องโชว์เสือ

เป็นห้องโชว์เสือพี่เลี้ยง
คือเสือเนี่ยมันมีอยู่อย่างนี้ใช่ป่ะจัดการแสดงให้อยู่ร่วมกันระหว่างเสือกับหมู เนี่ยเนี่ยเห็น ไหม นะ ตัวของไอ้เสือเนี่ยนะชื่อสายไหมโอ้ยมันมาแล้ว
อายุหนึ่งปีกับเก้าเดือน
ส่วนลูกหมูเนี่ยอายุอยู่ประมาณสองเดือน

ที่มันวิ่งไล่กันอยู่ประมาณนั้น
เป็นผู้จัดการฝ่ายสวนสัตว์เนี่ย
ก็ได้ข้อมูลมาว่าการแสดงโชว์นี้มีระยะเวลามานานแล้ว
แล้วก็หมูไม่ได้เป็นอันตรายแต่อย่างใด

ซึ่งคลิปที่ออกไปเนี่ยเป็นการเล่นกันระหว่างเสือกับหมู

โดยเจ้าหน้าที่ที่เข้าตรวจสอบเนี่ยได้ชี้แจงให้เห็นถึงความไม่เหมาะสม
แล้วก็ภาพที่นำเสนอออกไปมันอาจจะเข้าข่ายทารุณกรรมสัตว์ได้
ซึ่งทางสวนเสือศรีราชาก็ได้ทำการยกเลิก
มีความรู้สึกโอ๊ยทำไมมันดูสีชมพูเลยนะ
ยกเลิกการแสดงโชว์อันนี้ไปแล้ว
ทำการแยกหมูออกจากห้องแสดงโชว์ไปแล้วเรียบร้อย
เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น

แม่เสือเลี้ยงลูก อ๋อเขา

และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็คงจะอยู่กันมาตั้งแต่เกิดอะ

หรือเป็นนี่เปล่าแม่แก้ปีชงป่ะซาฮะป่ะแม่

แต่ฉันก็เห็นเสือเวลาเขาออกมาถ่ายรูปกับคนก็ไม่กัดเนาะ
แต่อย่าเผลอนะบางทีอารมณ์มันไม่มันโตมากับคนอะฉันว่า

เพราะสัญชาติยานสัตว์ป่ามันเป็นสัตว์เป็นอะไรอย่างนี้
มีคนหนึ่งเนี่ยที่ฉันรู้จักนะเขาเลี้ยงเสือไว้ในบ้านนะ
ตั้งแต่เกิดมานั้นเนี่ยมีอยู่วันหนึ่งพอมันโตขึ้นใช่ไหม

เลียเนี่ยตอนนี้เนี่ยลิ้นของเสือมันสาก พอเลียไปเนี่ย เออ
เลือดที่เท้ามันออกมาสิบสิบ มันก็มีข่าวเลือดเกิดขึ้น
เขารู้สึกเลยว่าเสือเริ่มจะแบบมีความรู้สึกว่า
การเรียนเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแบบว่าเพื่อการแบบว่าเอ็นดู
เล่นคนและไม่ได้ล้อเล่นแหละ
เขาเนี่ยหยิบปืนมาเลยนะเตรียมพร้อมเอาไว้เลยนะ

เขายิงเสือตัวของเขาตายไปเลย

แล้วเสือมันทันกินหรือยัง
มันจะกินเขารู้สัญชาติยาน

เลียแบบเลียแบบว่าอาหารแล้วเป็นคาวเลือดอาหาร

ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับทองบางสะพานรู้จักไหมพี่
รู้จักสิบ้านคุณก็อยู่บางสะพาน
ที่ดินพี่หนุ่มที่น้ำท่วมบ่อยไง
ไม่ท่วมสิดีแล้วนะเอ่อ

เขาบอกว่าช่วยแคล้วคลาดปลอดภัยนะ

ก็บอกสีจะสีจะเหลืองสุกกว่าที่อื่น
ผมเคยมีผมให้เข้าไปหมดเลย

จริงฉันไม่เชื่อ เธอชอบ แม่น้ำเหรอคะ

ทองเนี่ยคือพอดีผม เคย ผม ให้พอดีผมไปต่างประเทศอะแล้วผมก็ให้แบบ ทั้ง แม่น้ำทั้ง ขุด
คนที่ผมรู้จักที่ต่างประเทศเป็นฝรั่งเนี่ยไป
แล้วอีกคนนึงเนี่ยเป็นคนที่เขาชื่อพี่แดงเขาอยู่ฝรั่งเศส
แล้วเขาก็ดูแลผมผมก็แบบเนี่ยผมก็เลยเอานี้ให้เขาไปอันหนึ่ง

คือเป็นสิ่งที่ดีเนี่ยคือนายกฤษดาหมวดน้อยนะครับ
แล้วก็ที่ปรึกษาสภาวัฒนธรรมตำบลร่อนทอง
รับซื้อทองบางสะพานที่ชาวบ้านนั้นร่อนได้ในคลองทองในพื้นที่ตำบลร่อนทองจากนั้น
นำทองเนี่ยมา จำหน่าย โดยผลิตเป็นล็อกเก็ตขนาดเล็กนะฮะ ภายในบรรจุทอง ชื่อตำบล นี้เลยนะ ค่ะ
บางสะพาน เนี่ยแล้วก็เอาไปขายนะครับล่าสุดนะฮะได้รับความนิยมจากลูกค้า
เป็นอย่างมากในช่วงเทศกาลตรุษจีน
เพื่อนำไปเป็นของขวัญของฝากนะครับ
ทำให้สินค้านั้นไม่พอจำหน่ายนะฮะ
แต่ยังเปิดรับจองเพื่อรับสินค้าได้

มีราคาประมาณ สองพันถึงสามพัน บาท

เพื่อให้เหมาะสมกับสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้นะครับคุณผู้ชม
นี่นะฮะทำเป็นล็อกเก็ตแบบนี้ นายกฤษดายังกล่าวนะครับว่า
ผู้ซื้อบางรายเชื่อว่าทองบางสะพานนั้นมีพุทธคุณช่วยให้การเดินทาง
ล้วคลาดปลอดภัยและเป็นของหายาก ทั้งนี้ผู้ซื้อทุกรายเนี่ย
จะมีใบรับประกันจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนว่า
เนื้อทองในล็อกเก็ตเป็นทองบางสะพานของแท้
ที่ได้จากการร่อนในคลองทองด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่น
ไม่มีการย้อมแมวอย่างเด็ดขาด
ซึ่งนักท่องเที่ยวบางรายนะครับก็ไปรอซื้อเศษทอง

เพื่อนำมาจ้างทำเป็นล็อกเก็ตในราคาพิเศษ
สำหรับทองคำบางสะพาน

ในสมัยของพระเจ้าอยู่หัวพระบรมโกศ

ได้มีการเกณฑ์ไพร่พลจำนวน สองพัน คนนะครับ
ให้ไปร่อนทองที่บางสะพานเนี่ยแหละครับ

น้ำหนักเนี่ยประมาณห้าสิบสี่กิโลกรัม
ถ้า คิด เป็น จำนวนทองนะครับคือ สามพันหกร้อย บาท My God เยอะมาก

นำไปหุ้มยอดมณฑลพระพุทธบาทสระบุรี

เขาก็เลยเออมนดบมนดบโทษผมผมอ่านผิด
คือเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือบอกได้เลยว่า
เป็นทองที่ บริสุทธิ์ บริสุทธิ์สุดยอด

ทั้งหมดเลยเหรอกี่กิโลนะห้าสิบ อ่าสามพัน

คือเขาทำเป็นล็อกเก็ตอย่างนี้มาให้เลย

ตอนนั้นไหม รู้เขาเรียกเป็นเขาเป็นทองเนื้อเก้า คือนี่คือทองเนื้อเก้าทองบางสะพานคือทอง
เนื้อเก้า คือทองคือทองที่ ก็ไม่สิบไงเห็นไหมก็คือ
บริสุทธิ์แบบ เลยเนี่ย ยังไม่ได้ผ่านครับแต่ถ้าจะเอาไปทำอะไรเนี่ย รูปพรรณมันต้องใส่ให้ไม่งั้นมันก็จะ

ตอนนั้นแล้วพี่หนุ่มก็รู้ว่ามันมีคุณค่าคือมี
ใช่ใช่ใช่คือเขาเรียกมาอย่างนี้เลย

เป็นแบบคุ้มครองเป็นอะไรอย่างนี้นานแล้ว
หลายปีให้ผมมาแบบประมาณสักห้าปีก่อน

ผมจะติดไปตลอดไงเวลาไปต่างประเทศ

แล้วก็แบบพอดีแบบไปเจอผมไม่ผมมองแค่ว่า
คือเขาอยู่ต่างประเทศเขาไม่มีโอกาสจะได้ไง

เขาเป็นพนักงานอยู่ที่ร้านอาหาร

เขาก็แบบเทคแคร์เราดูแลเราอย่างนี้

พี่พี่ตอนนี้พี่ได้ของดีไปมากเลยนะคะ

เพราะทางเราเนี่ยหาไม่ได้แล้วตอนนี้ต้องเข้าคิวรอ
เนี่ยอีกคนนึงเนี่ยอยู่ที่เป็นฝรั่ง

เอ่อแล้วผมเอ่ออะไรนะ เขาเขา เขาเชื่อเรื่องนี้ไหม

เขาเป็นคนที่ดูแลร้านนาฬิการ้านหนึ่ง

อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ ไปเสียกรุงให้เขาเยอะ

ผมก็เลยให้ล็อกเก็ตเนี่ยเขาไปอันหนึ่ง

เขาจะไปแบบ ใส่กำไร ใส่เป็น

อย่างนี้ก็ต้องที่บางสะพานเก็บไว้ติดตัว
ไปต่างประเทศไปต่างจังหวัด

หนุ่มนะไม่ต้องเอาแพงมากเขาบอกถึง สองพัน ถึง ห้าพัน

โอ้โห มึงเอามาทำเอามาทำเป็นมงกุฎให้หน่อยได้ไหม ซึ้ง พี่คะ

มีตั้งหลายข่าวแต่ว่าเวลาหมด

ดูความน่ารักของหลานฉันหน่อยสิจ๊ะ

หลานพี่ ก็ตุดจีนยังอยู่
ยังอยู่ในอารมณ์ตุดจีนอยู่
ก็แม่เขาแต่งตัวให้ลูกเขา

ไปรับอั่งเปล่ามีความสุขสบายใจ

ไม่รู้เรื่องรับไป แต่งตัว

เอาเอาขอบคุณครับ นี่พี่พา
คนนี้ซ่านะคนนี้มันช่างพูด

เหมือนเหมือนพ่อคนนี้เหมือนพ่อนี่คนน้องแต่ตัวใหญ่กว่า

เอาลูกเอาพี่สายพี่สาย เก็บไม่ถูกอีก

อะไรว่าตุ๊ดจีนใส่ปีใหม่ งง ยังไม่ได้เก็บ

เมื่อวานมัวแต่ทำบุญลืมไปเลย

พี่ต้องให้พี่เป็นผู้ใหญ่กว่า

ฉันเป็นคนตัวเล็กนะ เขาต้องให้

ไม่ให้เราจะไม่ให้คนที่ทำงานแล้ว

เขาจะให้คนที่ยังไงอย่างนี้ลูกเต้าอะไรเธอนี่

เออ yeah ว่าเสียใจมากเลยนะ

อก็ดีก็คนจีนนี่เป็นอย่างนี้แหละ

เวลาเขาไปหาครอบครัวยาว

มันก็น่าคิดนะเนาะ เออไม่ไปเลยอะ ไม่พาคนอื่นไปเนาะ ใช่
เป็นเพื่อนกันได้เป็นเพื่อนก็ไปได้ไม่เห็นผิดเลย พี่พี่พาแฟน
ไปหาพ่อแม่เวลาพี่มีแฟนถาม
จริง ไอ้ไม่ให้พี่พาเพื่อนไปเหรอ? ว่าเป็นเพื่อน

ความคืบหน้า อยากรู้ บ้านเป็นไงพี่น้องพี่น้องกี่คน

แม่เขาโอเคไหม

หนุ่มต้องเล่นต่อทันทีว่าเอ้พี่แล้วใครไว้

นี่จะบอกให้นะหาไม่ได้แล้วนะที่เลี้ยงตัวเองได้

สิ โด หรือจำไว้นะ

ลื้อจำไว้เลยนะพวกลื้อทั้งหลายที่ดูอยู่จำไว้นะ
พ่อแม่นะของผู้ชายทั้งหลายนะ
หาผู้หญิงอย่างนี้ที่เลี้ยงตัวเองได้เนี่ย
หาอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะจำไว้ด้วย
ไม่ต้องมาแบบถึงเดือนมาจ่าย ไม่ต้องมาตรงมาจ่ายฉันจะทำงาน
ฉันทำของฉัน ได้ ฉันช่วยเหลือได้ มีแต่ฉัน ให้อย่างเดียวด้วยฉัน ให้ด้วย นี่ นี ถูกเอ อ สายเป่ ย์หลบไป ไม่ใช่เขาบอก สายเปย์ จำไว้ ไม่ใช่สายเปย์ แต่มีมี มี
ธรรม ถูก เป็นนางฟ้า เอออ้าวเพราะฉันเดือดร้อนเธอก็ต้องช่วยเหลือฉันได้ด้วย

ถ้ามีกล้องสามมิติจะเห็นปีกงอกอยู่ข้างหลังพี่ม้า ถูก

มันเยอะแยะไปหมดนะมันอ่านข่าวไม่ได้มาเดินแฟชั่นโชว์ เดี๋ยวกลับมา

ล่าสุดนี้ทำให้หลายคนร้องว้าวเลย

จำไม่ได้จริง โอ้โหฉีดปากซะตุ๋ยเลย

ที่บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยแทบไม่ได้เหลือเขาคนเดิม

เชื่อแน่นอนว่าหากใครเคยเห็นหน้าเดิมแล้ว

นางเคยบอกนะเกิดครั้งเดียวตายครั้งเดียว

มันคืองานอาร์ตแบบหนึ่งครับ ถูกต้อง

ตั้งแต่ก่อนที่ยังไม่ได้ทำ สมควรทำ น่ากลัวมากหัวก็ล้านเนาะไม่ดีเลย ไม่แต่ว่ารูปที่เราเห็นนะตอน ใช่ตอน ตอนยังอ้วนๆอะ ตอนนั้นยังอ้วนแล้วแบบอยู่ดีนางผอมลง
ไม่ไม่ได้ต่างกันนะเท่าที่ผมเคยเจอนะ ไม่ได้ต่างหมายถึงแบบนี้ในรูปหรือว่า เพราะก่อนหน้านี้ก็หล่อแล้วนะ

คุณแม่แล้วอย่างใต้ตานี่เพิ่มไหมคะหรือว่าเป็นเพราะ

ผู้หญิงทั้งประเทศเนี่ยทำดอลลี่อายหมดเลย

คนแก่มีก็แก่ไงแต่ถ้าเด็กมีมันแน่
เข้าใจยัง เออต้องน่ารัก ตรงนี้แหละ
ก็มันทำทุกคนแล้วฉันเดินไปมึงจะทำทำไม
เราก็อุตส่าห์เกลี่ยให้มันเรียบ
อีเดินสวนแล้วก็ห้อยกันต่อแฟนแฟน
แฟนเพลงของที่ชอบนักร้องฝรั่งต้องรู้จักคนนี้นะคะ
บิลลี่ไอลิชเนี่ยอายุสิบแปดเองทั้งแต่งเพลงทั้งร้องนะครับ
ก่อนเริ่มงานก็ปุ๊บมีข่าวของโคบี้เลย
โคบี้ไบรอันที่เป็นตำนานบาสเกตบอลว่าเสียชีวิตจากเฮลิคอปเตอร์ตกนะครับ
พร้อมกับลูกสาวเนี่ยแล้วก็คนอื่นอีกเก้าคน
เขาก็ น้องบิลลี่เนี่ยก็เลยขอไว้อะไร

มี่ก็ไว้อะไรด้วยเธอบอกว่าตอนนี้พวกเราทุกคนโศกเศร้า
เพราะไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้นะคะ
โคบี้อเมริกาและโลกได้ศูนย์เสียฮีโร่เป็นหนึ่งคน

ในบ้านที่โคบี้ไบรอันสร้างโอ้ my god

ก่อนจะเริ่มร้องเพลงเศร้าทรงพลังชื่อเดียวกับอัลบั้ม
ศิลปินที่รับการเสนอชื่อชิงมากที่สุด

ได้ไปห้าเหลือทำไมหนึ่ง

อัลบั้มแห่งปีและศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยม

เต็มไปหมดเลยเขาได้ไปสมควรได้